เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่นครย่างกุ้งในวันสำคัญของพม่านะครับ นั่นก็คือวันสละชีพ
ซึ่งตรงกับวันที่นายพลองซานถูกสังหาร
ขณะที่ประชุมเตรียมการจัดตั้งรัฐบาลที่จะบริหารประเทศหลังพม่าได้เอกราช
จนถึงขณะนี้ภาพของนายพลองซานยังคงถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและเสรีภาพ
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวันสละชีพ
ที่จะเป็นเครื่องเตือนชาวพม่าให้ตระหนักถึง
ในห่วงเวลาที่พม่าเพิ่งจะเริ่มต้นก้าวเดิน
บนเส้นทางประชาธิปไตยครับ
เมื่อวานนี้นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ
ได้เดินทางไปวางพวงหลีดที่อนุสรณ์สถานเพื่อการพลีชีพ
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในชีวิตของเธอ
เพราะเป็นวันรำลึกถึงนายพลองซานวีรบุรุษของพม่าและบิดาของเธอ
ที่ถูกลอบสังหาร นอกจากอนุสรณ์สถานแห่งนี้แล้ว
ยังมีสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญในวันนี้
ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับที่ได้มีการเปิดให้สาธารณชนได้เข้าไป
อย่างตึกข้างหลังผมนี้นะครับก็คือเป็นตึกเลขาธิการ
ซึ่งเป็นอดีตที่ทำการของรัฐบาลพม่า
เปิดให้ฟังให้ชมเข้าแค่วันเดียวเท่านั้นก็คือวันนี้คือวันสละชีพ
เป็นวันสำคัญซึ่งนายพลองซานบิดาของนางองซานซูจี
ถูกลอบสังหารภายในอาคารข้างหลังนี้จะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับ
มีประชาชนชาวพม่าจำนวนมากมาเข้าแถวกันค่อนข้างที่จะยาวทีเดียว
เพื่อต้องการที่จะเข้าไปแสดงความไว้อะไร
ต่อผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของพม่าครับ
ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก
บริเวณรอบนอกอาคารมีการจัดกิจกรรมเพื่อไว้อาลัย
แก่นายพลองซาน ไม่ว่าจะมีแผ่นป้ายลงชื่อ
เขียนข้อความไว้อาลัย มีการตั้งรูปถ่ายพร้อมบริการ
แจกดอกกุหลาบเพื่อให้ประชาชนได้ทำความเคารพ
เคลื่อนไหวปลดปล่อยพม่าจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขณะที่นายพลองซานกำลังประชุม
กับผู้ที่คาดว่าจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี

เมื่อถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที

นายพลองซานได้สิ้นลมหายใจ
เสียงไซเรนและการบีบแตรจะดังขึ้นทั่วนครย่างกุ้ง
พร้อมการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที

อาคารแห่งนี้ถูกใช้เป็นที่ทำการของรัฐ
และก็ไม่ได้ให้คนภายนอกเข้าออก
เมื่อย้ายเมืองหลวงไปที่กรุงเนปิดอร์
อาคารแห่งนี้ก็ได้ถูกทิ้งร้าง
จนกระทั่งเมื่อพม่ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
เมื่อช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
จึงได้มีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาชมอีกครั้ง
แต่ก็ให้เพียงปีละครั้งเท่านั้น

การได้เข้ามาที่นี่เพื่อร่วมฉลองวันพลีชีพ

มาฉลองวันพลีชีพที่ย่างกุ้ง
ไม่เคยเห็นคนเข้าแถวมากอย่างนี้มาก่อน
ทำให้เธอตระหนักว่าวันนี้สำคัญมากแค่ไหน

ถึงบรรดาวีรบุรุษที่พลีชีพเพื่อเอกราช

การรำลึกและการให้ความเคารพกับผู้สละชีพเหล่านี้
จะทำให้เราคิดได้ว่าจะเป็นผู้นำประเทศที่ดีในอนาคตได้อย่างไร

นายพลองซานยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้

ตอนนี้ถึงแม้พม่าจะมีประชาธิปไตย
แต่อีกหนึ่งปณิธานของในพลองซาน
ยังคงอยู่ในเมฆหมอกแห่งความคลุมเคลือ
นั่นก็คือการให้พม่าซึ่งมีความหลากหลายทางชาติภัณฑ์
สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ชัยรัฐถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากนครย่างกุ้ง ประเทศพม่า